ของคนที่อยู่ในคิวรถส่งอาหารทะเลในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
พอเกิดเหตุไปปุ๊บไม่ได้มีการแจ้งความกัน
แต่ทั้งสองฝ่ายคู่กรณีกันในโพสต์
ไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียว่าฝ่ายตัวเองเนี่ย
เป็นการถูกกระทำก่อนทีนี้ตำรวจล่ะค่ะ
ก็ต้องตามหากล้องวงจรปิดหรือว่าคลิปเหตุการณ์นะคะ
เพื่อที่จะดูว่าสรุปแล้วเหตุการณ์นี้ใครผิด
นี่เป็นหนึ่งในคลิปนะคะที่ตำรวจใช้เป็นหลักฐานนะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
นำตัวนายพิเชษหรือจอร์ดสุวดิต
อายุ สามสิบ ปีไปชี้จุดเกิดเหตุที่คิวรถส่งอาหารทะเลที่มหาชัยค่ะ
หลังจากในจอร์ดโพสต์ลงเฟซบุ๊คว่าตัวเองเนี่ย
แฟนถูกทำร้ายจนหัวแตกคู่อริใช้ปืนตบอีกยิงใส่อีก
ขอความเป็นธรรมช่วยเปิดกล้องให้ผมดูหน่อย
และในจอร์ดก็เล่าด้วยนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุในโจ้ทักมาหา
บอกว่ามาเคลียร์ปัญหากันซิที่คิวตัวเองก็เดินมันมาค่ะ
เคลียร์ปัญหาจะได้จบแต่เขาไม่จบท้าตีท้าต่อย
นายพงศ์มาถึงบอกจอร์ดหยุดและเอาปืนมาตบหัวตัวเอง
จนเกิดเรื่องชุนละมุนขึ้นส่วนสาเหตุนั้นนะคะ
เขาก็ยอมรับเขาเป็นหนี้สองหมื่นห้าพันบาท
เรื่องที่ถูกจับคดีเสพกัญชาเมื่อเดือนเมษายน
แต่เรื่องมันจบลงแล้วคงค้างไปแปดพัน
ซึ่งเขาก็ทวงพร้อมไม่ให้เข้าคิวรถด้วย

เรื่องชุลมุนมันจบไปแล้วผมก็จะกลับบ้านขี่รถกับแฟน
ส่วนนายอี้นายโจ้ก่อนนายโจ้ตะโกนมาว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไป

ยิงโค้งมาเปิดประตูชักลูกซองยิงมาเลย
นัด นัดที่สองหันมาหาผมกับแฟนยิงไปทางนี้ครับ
แล้วผมขี่ออกไปมันไม่โดนผมกับแฟน
แล้วถ้าโดนขึ้นมามันจะเป็นยังไงครับ

ผมก็ได้ให้เขาประกันตัว

พอปุ๊บผมบอกว่าเดี๋ยวผมหามาใช้ให้
เขาก็ทวงผมบอกพี่
พี่นบเจ้าของคิวไม่ให้ผมเข้าคิว

จอร์ดบอกว่าปัญหาต่างมันจบไปแล้ว
ไม่น่าจะมาเคลียร์กันอีกจนมีเรื่องกันอีกนะคะเอาส่วนคู่กรณีค่ะเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กอีกรายหนึ่ง
เรื่องราวค่ะเขาบอกเขาขอชี้แจงในเหตุการณ์ที่คิวรถในจอร์จถูกเลิกจ้างไป

ในขณะที่ขับรถวิ่งส่งสินค้า
ทางเราได้ช่วยกันประกันตัวออกมา สองหมื่นห้าพัน บาท
ผู้จ้างเคยตักเตือนและแจ้งกับคนรถหลายครั้งแล้ว
แต่ก็ยังกระทำผิดอยู่ดีจึงเกิดความไม่พอใจ
แล้วก็มาเกิดเหตุ ยี่สิบแปด พฤษภาคมช่วงหัวค่ำ
จอร์ดพาบุคคลภายนอกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ

และเข้ามาท้าตีท้าต่อยในคิวด้วย
ขณะนี้ค่ะกำลังรวบรวมหลักฐาน

แต่ก็มีคนในตลาดทะเลไทย
เห็นเหตุการณ์มาแสดงความคิดเห็นตอบนะ

เขาบอกว่าเท่าที่เห็นมีแต่พวกของคนโพสต์นั่นแหละ

ส่วนผู้สื่อข่าวก็ได้ติดต่อทางเจ้าของคิวรถ

แต่ก็ติดต่อไม่ได้นะคะตอนนี้นะคะ

บอกว่าขณะนี้ได้ให้ชุดสืบสวนมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ